ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤษภ ความรัก คนโสดจะมองเห็นคนใกล้ตัวมีเสน่ห์ดึงดูดใจ
เริ่มด้วยทะเลาะลงเอยด้วยรัก คนมีคู่รักจะผิดใจกันเรื่องเงิน
คนที่มีครอบครัวจะทะเลาะเพราะไม่มีเวลาให้
สุขภาพจะเจ็บป่วยแบบหาสาเหตุไม่ได้ไม่สบายเพราะไสยศาสตร์
ระวังภัยจากการทำร้ายผิดตัวหรือถูกลุกหลง
บาดเจ็บจากอาวุธของมีคมลูกหลานเจ็บป่วย
การเงินเป็นไปตามปกติเหมือนเคยจะร้อนรนเสี่ยงโชคลาภ
แต่ไม่ใช่จังหวะที่จะได้เงินประเภทนี้ เจ้าหนี้จะเร่งรัดจนหาความสงบไม่ได้ การงานธุรกิจที่ได้ผลดีต้องปิด
หลังพระ งานจะค่อยๆ ปรากฏให้ผู้ใหญ่ได้เห็น และเมตตาช่วยเหลือ งานอบรมสั่งสอนจะได้ผลดีกว่างานด้านอื่น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์